สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
ที่จะมาเสิร์ฟความหลอนให้กับทุกท่านนั้น
ได้รับฟังกันก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนอนครับ
และแน่นอนครับตลอดเดือนธันวาคมนี้
เรามีธีมในการมานำเสนอคุณผู้ชมครับ
เป็นธีมที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยว

ในเดือนนี้ก็คือการออกทริปแล้วเจอดีครับ
ในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราพร้อมแล้ว
ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญท่ามกลางบรรยากาศ

สวัสดีคุณยูครับ คุณยูนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเล่า สวัสดีค่ะ
เรื่องที่ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
และครั้งนี้เรื่องราวที่จะมาพูดกัน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปออกทริปแล้วเจอดีเข้า เออนะครับ
เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่า

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่ที่เคยทำงานด้วยกันค่ะ

ตอนสามทุ่มคืนนั้นเป็นช่วงตรุษจีนพอดี

ทีนี้มีสายเข้าเป็นพี่กุ้งโทรมา

กุ้งบอกว่าเนี่ยตอนนี้คือเขามีปัญหาขอให้

เพราะว่าพี่กุ้งคือกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดบ้านเกิด
ซึ่งอยู่ทางภาคกลางตอนบนค่ะ
เกิดรถเสีย ก็เลยขอให้เราช่วยหาที่พักให้หน่อยค่ะ

ซึ่งก่อนหน้านั้นคือเราเคยมีกลุ่มในไลน์ที่คุยด้วยกัน
แล้วพี่เขาก็รู้ว่าน้องที่เคยมาฝึกงานด้วยค่ะ
เขาอยู่ที่จังหวัดนี้แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้ ค่ะ
ยูก็เลยโทรไปหาน้องคนนี้ชื่อว่าน้องออฟค่ะ
โทรไปหาน้องอ๊อฟขอความช่วยเหลือว่าเนี่ย
ช่วงนี้มันช่วงเทศกาลตุดจีนด้วย

จะเป็นจังหวัดที่เขาจัดเกี่ยวกับงานเทศกาลตุดจีน

แน่นอนค่ะเต็มทุกโรงแรมพี่เขาบอกว่าเขาเดินหามาประมาณสี่ห้าโรงแรมแล้ว

ก็เลยโทรไปหาน้องอ๊อฟว่าเผื่อว่ามีโรงแรมไหนที่น้องอ๊อฟเขาโคอยู่
เขาจะได้ช่วยหาห้องให้ค่ะ
ปรากฏว่าน้องอ๊อฟบอกว่ามันมีห้องอยู่ว่างเหลืออยู่ห้องสุดท้าย

เป็นห้องที่เราจะสแปรเอาไว้เผื่อห้องลูกค้าท่านอื่นที่เสีย
แอร์เสียแอร์ไม่เย็นก็อาจจะย้ายมาห้องนี้
หรือเก็บไว้ห้องสุดท้ายตามที่เรารู้รู้กันประมาณนั้นนะคะ
เพราะว่ามีลูกค้ามาถามหลายคนแล้วแต่ปฏิเสธไป
ก็คืออาจจะด้วยห้องเลือกคนด้วยหรือเปล่า

ค่ะเพราะว่าคือจะบุ๊กไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
คนจีนเขาจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึง
แกก็เลยบอกว่าอาจจะเสียงดังนะโอเคยูก็เลยโทรไปหาพี่กุ้ง
กุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะคือตอนนั้นคือเลือกไม่ได้แล้วเพราะมันเต็มหมดแล้วค่ะ
พอยูโทรไปหาพี่กุ้งพี่กุ้งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่กำลัง พาคณะที่ว่าจะไป
พวกเพื่อนแล้วก็พวกญาติพี่กุ้งที่จะไปงานผูกข้อไม้ข้อมือ
ก็เลยถามเขาว่าแล้วใครเป็นเจ้าบ่าวเหรอคะ
เขาก็เลยเล่าให้ยูฟังว่าเนี่ยจำลูกค้าประจำคนนึงที่ตอนที่เราทำงานได้ไหม
ลูกค้าคนนี้คือเขาจะเจ้าชู้มากหลังจากที่เขาไปส่งภรรยาที่เป็นลูกครึ่งเกาหลี
ไปต่างประเทศแล้วอะค่ะเขาก็จะพาผู้หญิงเข้ามานอนหลังจากนั้น
เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะพ่อของเด็กในท้องที่เขาท้องอยู่ตอนนี้สี่เดือน
ยูก็เลยตกใจแล้วก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วแฟนพี่เขาเมียภรรยาเขาไม่รู้เหรอ
เขาบอกว่าไม่รู้เพราะว่าจริงพี่คนนี้เขาชื่อพี่เน่ง
เน่งเขาบังคับให้เอาลูกออกแต่ว่าพี่กุ้งไม่ยอมค่ะ
กุ้งบอกว่าถ้ายังไงขอเป็นพิธีหน่อยนึงได้ไหม
คือขอให้ไปผูกข้อไม้ข้อมือแล้วลูกเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเองก็ได้ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วคือเขาก็จะเลี้ยงลูกของเขาเอง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ยอมทำร้ายลูกเขาแน่นอนค่ะ
ระหว่างทางที่มาคือรถตู้ก็คือไปแล้ว
แต่ว่ารถที่พี่กุ้งกับพี่เน่งขับมาเนี่ยเกิดเสียกลางทางค่ะ
ก็เลยต้องแวะพักก่อนยูก็เลยให้เบอร์โทรพี่เขาไปให้เขาติดต่อกับน้องอ๊อฟ
แล้วอยู่ก็นอน ประมาณเจ็ดโมงค่ะ
ยูก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปทำงานก็เลยมาเช็คโทรศัพท์
ปรากฏว่ามีสายจากพี่กุ้งอะค่ะประมาณเจ็ดแปดสาย
แล้วก็มีข้อความทิ้งไว้สี่ข้อความหญิงก็เลยเปิดอ่าน
พิมพ์ไว้ว่ายูพี่โดนผีหลอก
เน่งก็โดนผีหลอกรีบโทรกลับมาหาพี่ด่วนเลย

แกก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่โดนผีหลอกนะเมื่อคืนนะ
ออกมาจากโรงแรมประมาณสักตีสามกับตีสี่ได้
คืออยู่ไม่ได้เลยต้องมานั่งร้านข้าวต้มโต้รุ่ง
จนประมาณเจ็ดโมงแล้วก็เลยขอให้ทางร้านข้าวต้มโต้รุ่งอะค่ะ

คือตอนนี้พี่เขาอยู่อู่ซ่อมรถแล้วคือเขาไม่ได้อยู่ที่โรงแรม
คือตอนนี้ที่เราโทรไปหาเขาพี่เขารออยู่ที่อู่ซ่อมรถ

ที่เขาต้องระเหตุระเหเร่ร่อนมาที่อู่ซ่อมรถเพราะอะไร

พี่เขาก็เลยเล่าว่าตอนที่เข้าไปในห้องห้องก็คือปกติดีค่ะไม่มีอะไรเลย
เขาก็มีปากเสียงกับพี่เน่งจนถึงขั้นพี่เน่งเอาหมอนนะคะฟ่างพี่กุ้ง
ฟ่างเข้าไปที่หน้าพี่กุ้งพี่กุ้งก็เลยเสียใจ
ก็เลยเงียบก็เลยไม่พูดก็เลยไม่เกิดการทะเลาะกัน
เน่งก็เลยเข้าไปอาบน้ำพอออกมาเสร็จก็เห็นพี่กุ้งอะค่ะ
คือนอนอยู่ริมสุดของเตียงด้านซ้ายเลยนอนหันหลังให้ห่มผ้า
แล้วก็หลับไปแล้วด้วยที่ว่าอาจจะเป็นที่เขามีท้องอ่อนด้วยก็เลยหลับง่าย
พี่เน่งก็เลย มานอนอีกฝั่งนึงแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ระหว่างที่หยิบขึ้นมาเล่นแล้วกำลังจะล้มตัวลงนอนนะคะ
คือเสียงปิดประตูเปิดประตูห้องที่อยู่ทั้งฟอร์ค่ะ
คือดังมากแล้วก็มีคนเดินไปเดินมาแล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำประโยคอะไรก็ไม่รู้
ซึ่งพี่เน่งเขาจับใจความไม่ได้ด้วยความที่เขาคิดว่าแบบนี้นอนไม่ได้แน่แล้ว
ก็เลยปลุกพี่กุ้งให้พี่กุ้งอะค่ะโทรหา reception ว่าเนี่ยให้บอก reception ให้หน่อยว่า
ฉันนอนไม่ได้นะแบบนี้คือมันเสียงดังมาก
ระหว่างที่พี่กุ้งกำลังโทรไปคุยกับ reception นะคะ
พี่เน่งก็ยังได้ยินเสียงเดินเสียงเคาะประตู
รีเซปชั่นก็บอกว่าแต่ตอนนี้ที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่อะค่ะ
ฟอร์นั้นนะคะไม่มีใครเดินหรือไม่มีใครเปิดประตูเลยนะคะ
อ่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าทางโรงแรมอะ
เตือนแล้วบอกแล้วว่าชั้นที่คุณจะมาอยู่เนี่ย
มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะมันจะเสียงดังหน่อย
ผมเคยพักใกล้กับคนจีนเขาจะเปิดปิดประตูเสียงดังมากเรื่องปกติ

แต่ทีนี้ว่าคือพี่เน่งเขาบอกว่าแบบนี้
คือมันไม่ใช่ที่บ้านเขาคือมันเป็นโรงแรมทุกคนต้องการพักผ่อน
หนูอยู่ใกล้ใกล้กล้องเนี่ยค่ะพี่กล้องวงจรปิด

แต่ในกล้องวงจรปิดอะค่ะ

ไม่มีใครเปิดประตูอะไรเลย

เดินออกไปที่ประตู

เฮ้ย มันจะจริงหรือเปล่าแต่
แต่คือพี่เน่งไม่ได้ยินแค่คนเดียว
คือพี่กุ้งก็ได้ยินเหมือนกัน
ก็เลยโอเคไม่เป็นไร

โอเคเดี๋ยวเราจะให้ทางรอปภเราอะค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูทางด้านหลังตึก
เผื่อมีห้องไหนที่เปิดประตูทิ้งไว้
แล้วลมมันตีมาเพราะว่าพี่เน่งพักอยู่ชั้นห้า

เน่งก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าโอเค
ยังพอมีเหตุผลอ้างอิงทางหลักวิทยาศาสตร์ได้บ้างค่ะ
พี่กุ้งก็หลับต่อค่ะ
พี่เน่งครั้งที่สองก็พยายามหลับเหมือนกัน
พี่เน่งก็หันตะแคงข้างค่ะหมอนก็ชิดหูอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
ใช่ค่ะลักษณะเหมือนเดินเข้าตรงนู้นปิด

แล้วก็เดินแล้วก็บ่นพึ่มพำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ

มันเป็นคำที่กำกวมอยู่สี่ห้าประโยค
ที่เสียงผู้หญิงเดินพูดอยู่

เน่งก็เลยผงกหัวขึ้นมา
แล้วก็ไปทางประตูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะเดินอะไรนักหนาเนี่ยนี่มันโรงแรมนะไม่ใช่บ้านคุณนะหัดรู้จักกาลเทศะซะบ้างแล้วก็สบถเป็นคำหยาบภาษาอังกฤษไปคำหนึ่งครับ

พี่เน่งบอกว่าพอแนบไปอะค่ะ
มันมีเหมือนลมเย็นวาบอะค่ะเข้ามาในหู

ซึ่งฟังไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่ว่าโลโกยนนะประมาณนี้
ใช่ค่ะ พี่เน่งบอกว่าเสียงมันไม่ได้มาจากอีกข้างนึง
หรือข้างหลังหรือข้างหน้าแต่มันมาจากในหมอนค่ะ
มันมาจากในหมอนพี่เน่งก็เลยลุกขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา
แล้วก็มายืนข้างเตียงแล้วก็คิดว่าพี่กุ้งแกล้งหรือเปล่า
แต่พี่กุ้งไม่น่าจะเก่งขนาดที่ว่ามากระซิบข้างหูเสร็จแล้ว
กระโดดเข้าไปนอนแล้วก็ห่มผ้าเหมือนเดิม
พี่เน่งก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือคือคือคือไม่น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่หลักทางวิทยาศาสตร์อ้างอิงแกก็เลยนอนไม่หลับนะคะแกก็เลยเอา
โทรศัพท์มาแล้วก็หลังพิงกับหัวเตียงแล้วก็หยิบโทรศัพท์มากดเล่นแล้วก็เอาหมอนนะคะมากอดไว้ตรงนี้ พอสักพักนึงด้วยความเหนื่อยล้า
แกก็เลยเหมือนจะค่อยหลับค่ะ
หลังจากนั้นแกบอกว่าแกได้ยินเสียงเปิดประตูอีกแล้ว
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ห้องอื่นค่ะ
อย่าบอกว่า เป็นห้องของพี่เน่งที่นอนอยู่อะค่ะ เอ้ย
พอเปิดเข้ามาแกก็ลืมตาขึ้นค่ะ
ลืมตาแล้วแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง
กำลังเดินเข้ามาที่ห้องค่ะ
ดิ่งมาตรงที่พี่กุ้งนอนค่ะ

แล้วหัวเนี่ยค่ะกระเซอะกระเซิงตรงนี้ค่ะ
เหมือนผู้หญิงเพิ่งตื่นนอนค่ะ
หลังจากนั้น ก็เหมือนผู้หญิงเดินมา
กึ่งเดินกึ่งลอย
แล้วก็มายืนจ้องพี่กุ้งอยู่ค่ะ

เพราะว่าแสงที่มันออกมาจากข้างนอกอะค่ะ
คือเขาคือผู้หญิงคนนั้นหันหลังให้

ลโกยุนนะ ลโกยุนนะ
แล้วก็สลับกับเสียงสะอื้นค่ะ
สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยก้มลงค่ะ
ก้มลงนั่งยองอยู่ข้างพี่กุ้งค่ะ
เน่งบอกว่าพยายามที่จะสะกิดพี่กุ้ง

น่าจะโดนผีอำแล้วตอนนั้นค่ะ
เน่งก็เริ่มท่องทุกอย่าง
ท่องนโมสวดมนต์แผ่เมตตา
ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยค่ะ
ก็เริ่มแช่งแล้วค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปก็ให้แช่งหรือให้ด่า

ผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นเหมือนโมโหอะค่ะครับ
แล้วคำนึงที่พี่เน่งแช่งว่า
ขอไม่ได้ให้ไปผุดไปเกิดเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นนะคะกระโดดข้ามมา
แล้วก็มาค่อมค่อมพี่เน่งค่ะ
แล้วก็จับหมอนนะคะกดที่หน้าพี่เน่งนะคะ ครับ
ดแล้วคือพี่เน่งบอกว่าหายใจไม่ออก
คือเหมือนโดนคนเอาหมอนกดจริง
แกบอกว่าจนแกเหนื่อยจนแกคิดว่าแกไม่น่าจะรอดแล้วอะค่ะ
เฮือกสุดท้ายแกบอกว่า
พี่ไม่ไหวแล้วพี่ก็เลยบอกว่า
พระคุณพ่อพระคุณแม่ช่วยด้วย ค่ะ อืม
แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงอะค่ะ
เป็นเสียงเหมือนคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
พูดกันช่องแช่งช่องแช่งแล้วก็เสียงรองเท้าเดินมาที่ฟอร์
เน่งคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
ที่เขามาเช่าไว้อาจจะไปข้างนอกแล้วกลับมา ครับ
แกก็เลยตัดสินใจว่าจะร้องตะโกนเฮือกสุดท้าย

พอแกรวบรวมพลังเฮือกได้แล้วแกก็บอกช่วยด้วย
ปรากฏว่าเสียงแกออกมาค่ะมือแกขยับได้
แล้วหมอนเนี่ยค่ะที่อยู่ตรงหน้าค่ะก็ล่วงลงไปที่พื้น อุ้ย
แกก็เลยลุกขึ้นมาแล้วแกก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ

บอกพี่กุ้งพี่กุ้ง ลุกลุกผีหลอกอยู่ไม่ได้แล้ว
กุ้งเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตื่นมาก็คิดว่า

แกก็เลยบอกว่าออกเถอะเช็คเอาท์เดี๋ยวนี้เลย

กุ้งก็เลยบอกว่าด้วยความที่เห็นเม็ดเหงื่อ
แล้วก็เหงื่อทั้งตัวของพี่เน่ง
ก็เลยเก็บของค่ะแล้วก็เช็คเอาท์ออกไปเลย
ตอนที่จะออกค่ะได้บอกพนักงานอยู่นะคะว่า
น้องโรงแรมน้องมีผีนะรู้ไหม
รีเซปชั่นก็ทำหน้างงประมาณว่า
พี่ไม่มีนะไม่มีนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพี่พี่เน่งก็บอกว่ามีสิมีสิเป็นผีผู้หญิง
แล้วพี่เน่งก็เดินออกไปเลยจูงมือพี่กุ้งเดินออกไปค่ะ
ไปอยู่ร้านข้าวต้มข้างประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตร
เขาก็เลยไปถามคนที่อยู่ร้านข้าวต้มอะค่ะว่า
เนี่ยโรงแรมนี้มันเคยเกิดเหตุการฆ่ากันตายหรือว่าอะไรบ้างไหม
พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่มีนะ
เมียเขาก็เลยมาขอนั่งคุยด้วยว่ามันเป็นยังไง

ระหว่างนั้นพี่เน่งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อยู่ดีดีพี่กุ้งอ่าพอพี่เน่งเล่าถึงเรื่องตอนที่ว่า
ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือมานั่งก้มมองพี่กุ้งใช่ไหมคะ ครับ
พี่กุ้งก็เลยเบรกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เน่ง
พี่เน่งก็ตาโตขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยกุ้งเจอเหมือนกันเหรอ

เขาบอกอ่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดนั้น ระทึกจัง
กุ้งก็บอกว่าหนูฝันพี่หนูไม่ได้เห็นนะหนูฝัน
เขามาหาหนูมาถามหนูว่าลูกหนูอยู่ที่ไหน
หนูก็บอกว่าอ้าวลูกหนูก็อยู่ในท้องสิเนี่ยหนูกำลังจะไปแต่งนะ
แต่ว่าแฟนหนูอะมันบอกให้หนูเอาออกเหมือน
เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเล่าเรื่องให้ฟัง
แล้วผีคนนั้นก็พูดบอกว่ามันน่ะเลว
คือพูดแบบว่าเหมือนน้ำเสียง
พี่กุ้งก็แอบรู้สึกหวั่นว่าเฮ้ย เออเขาจะมาดีหรือเขาจะมาร้ายนะ ครับ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขามาตามหาลูกเขา
เขามีลูกนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกเขาอยู่ที่ไหน
กุ้งก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ถึงไม่รู้ล่ะว่าลูกพี่อยู่ไหน
เขาก็เลยบอกว่ามีคนอะพาไป
หลังจากนั้นพี่กุ้งก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็เลยอยู่จนเจ็ดโมงเช้า
แล้วก็รู้แล้วสองคนนี้ว่าเจอเจอทั้งพี่เน่งก็เจอทั้งพี่กุ้งเหมือนกันเลย
ก็เลยให้พี่เขาอะค่ะขับรถไปส่งที่อู่ซ่อมรถครับ
ระหว่างนั้น ก็มีเสียง แทรกเข้ามาในในในโทรศัพท์

บอกว่าอ้าวกุ้งกุ้งรถเสร็จแล้วไปขึ้นรถเป็นเสียงพี่เน่งค่ะ
ก็เลยขอวางสายจากพี่กุ้งไป
ยูก็เลยรีบโทรไปหาน้องอ๊อฟค่ะตอนนั้นเลย
โทรไปหาน้องออฟก็เสียงเจี๊ยวเจ้าเลยค่ะ
ก็เลยบอกว่าน้องอ๊อฟรู้ไหมเรื่องเมื่อคืนนี้
ก็บอกใช่พี่พี่เคสพี่กุ้งอะเกิดอะไรขึ้น
รู้ไหมว่ารีเซปชั่นเขาบอกว่าพี่เน่งน่าจะหลอนยา
ก็โทรมาตอนแรกก็บอกว่าเนี่ยมีคนปิดประตูปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
แต่จริงแล้วคือในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใคร
แล้วที่สำคัญกุญแจห้อง

กุญแจห้องเก้าห้องยังอยู่ในบล็อกกุญแจ
คือลูกค้าทั้งหมดออกไป

คือลูกค้าออกไปเที่ยวแล้วฝากกุญแจไว้

น้องก็เลยบอกว่าเขาหลอนอะไรหรือเปล่า พี่ อ่า
แต่ที่นี่น้องก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีใครมาเสียชีวิตที่นี่

สักพักนึงก็เลยเล่าทวนเหตุการณ์ให้ฟัง

ปรากฏว่ามีเสียงป้ามีอายุคนนึง

น้องก็เลยบอกว่าพี่พี่เปิดโฟนคุยกัน

ที่เวลาพนักงานเริ่มทำงานก็มาสแกนนิ้ว

เคยทำงานที่นี่มาเก่าแก่
คือเป็นคนที่อายุงานเยอะที่สุดในแล้วค่ะ

ที่มาเนี่ยเป็นผัวเมียกันใช่ไหม
ออฟก็บอกว่าใช่ใช่ป้าเนี่ย
ยังไม่รู้เรื่องเหรอที่เกิดเมื่อคืนนี้

แต่ป้ารู้ว่าผีคือผู้หญิงคนนั้นนะคะ

ก็เลยถามว่าป้าแล้วมันคือใคร
แต่ว่าไม่เคยมีใครตายที่โรงแรมนี้นะ
ป้าก็เลยบอกว่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า
คือคนที่เขาทำอะค่ะ
เขามาสารภาพว่า
เขาไม่มั่นใจว่าพี่รุ่งอะค่ะ

เสียชีวิตที่ตั้งแต่ที่โรงแรมแล้ว
หรือว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ออฟก็เลยให้พี่แม่บ้านนะคะ

พี่เขาก็เลยเล่าว่าพี่คนนี้ชื่อพี่รุ่ง

อายุสามสิบแปดสามสิบเก้าแต่ด้วยความที่เขาทำงานดี
เขาทำงานเก่งเขาก็เลยได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแม่บ้านค่ะ
แล้วเขามีแอบไปมีความสัมพันธ์
กับลูกค้าประจำท่านหนึ่ง
ซึ่งจะมาพักที่โรงแรมอะค่ะ
เดือนหนึ่งประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งก็จะประมาณสามวันสี่วันอย่างนี้ค่ะ
เขาไปแอบไปมีความสัมพันธ์กัน

พี่รุ่ง วันนั้นเป็นวันหยุดของแก
แกลาพักร้อนห้าวันค่ะ
วันแรกที่แกลาพักร้อนแกก็มาที่โรงแรมค่ะ

แล้วก็ขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นข้างบน
ปรากฏว่าแม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่พอนั้นนะคะ
เขาได้ยินว่าพี่รุ่งเนี่ยค่ะกับผู้ชายคนนั้น
ทะเลาะกันแล้วก็มีปากเสียงกัน

ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นนะคะฮิ้วร่างพี่รุ่งที่แบบว่า

ออกไปแล้วก็บอกว่าพี่ลุงเป็นลม
เขาก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาล

ใช่ค่ะด้วยการขาดอากาศหายใจ
แต่ว่าจับคนร้ายได้คืนที่สาม

ซึ่งอีกวันหนึ่งจะเผาแล้ว
ทางแม่บ้านเขาก็ไม่มีใครทราบเลย

พี่ลุงก็ท้องได้สี่เดือนแล้ว
แล้ววันที่เขาขึ้นใส่ชุดสวย

แล้วบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกเขา
ซึ่งพี่รุ่งเขาค่อนข้างมั่นมั่นใจว่า
เขาไม่เคยไปมีความสำคัญกับใครอย่างนี้ค่ะ ครับ

และเดาว่าพี่รุ่งโดนหมอน

คนที่ฆ่าค่ะเขาสารภาพว่า
พี่รุ่งไปด่าบุพการีตอนทะเลาะกัน
แล้วพี่เขาก็เลยจับหัวพี่ลุงอะค่ะ
แล้วก็หยิบหมอนจากที่นอนแล้วก็กดหน้า ค่ะ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่า

ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ทางญาติเขาก็เลยคุยกันว่า

เขาเลยน่าจะมาตามหาลูกเขาว่าลูก

เป็นเคสที่ท้องแล้วเสียชีวิต

หรืออาจจะเป็นเรื่องของบ่วง
ที่มันยังไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้
ทั้งคู่จะไม่สามารถที่จะไปสู่

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวพี่เน่ง

อาจจะไม่ใช่คนที่มาพักในโรงแรม

พยายามไล่เปิดประตูห้องทุกห้อง

เพื่อตามหาอะไรบางอย่าง

ประจวบเหมาะคือได้ยินเสียงตะโกนมาจากห้องนี้

เข้ามาแล้วก็มาคุยกับพี่กุ้ง

เขาเลยเล่าให้ฟังแล้วเขามีความแค้นอยู่แล้ว

มันเลยไปมีพลังงานอะไร
ให้เขาแบบเออทำให้เห็นแสดงให้เห็นหรือเปล่า

พี่รุ่งไม่ได้ตายที่ชั้นห้านะคะ

ก็เลยงงกันว่าอ้าวแล้วทำไมเสียชีวิตที่ชั้นสามปกติ
เราก็จะรู้ว่าถ้าถ้าเสียชีวิตอยู่ในห้องไหน

เขาไปได้ทุกที่ที่แบบว่าที่อยู่ในโรงแรมแหละ

คนก็เลยแบบโอ้โหแบบเสียงแบบ
แล้วทุกคนก็แบบคืนนี้จะทำงานกันยังไง
แบบแม่บ้านที่ฟังฟังอยู่อะค่ะ
ส่วนมากถ้าเป็นคนทำงานผมไม่เจอหรอก
ผมว่าจะมีเรื่องเคสอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นกับ

จูนติดกับเขาแล้วก็นำพาเขาขึ้นมา

ว่าที่มานี่เป็นผัวเมียกันใช่ไหม
เพราะปกติที่จะเจอพี่คนนี้ค่ะ
เขาจะมาเฉพาะผัวเมีย
ที่มีปัญหากันที่ทะเลาะกัน

ใช่ค่ะน่าจะทำให้พลังงานเยอะค่ะ แล้วขออนุญาตถาม
กุ้งทุกวันนี้น้องคลอดออกมา ค่ะคลอดออกมาแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะพี่กุ้งบอกแล้วว่าคือยังไงก็คือความเป็นแม่ค่ะ

ถูกต้องฮะอย่าไปทำอะไรกับคนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วย

แล้วก็เรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมาก
มากเอาละฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
นั่นคือเรื่องราวของคุณยูนะครับ
ที่มาในทีมออกทริปแล้วเจอดี
เป็นทริปที่ ไม่ได้แพลนไว้ก่อน

แล้วก็นำพาให้ไปเจอเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วก็
ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ฟังแล้วสิ่งไหนดีเก็บเอาไว้
สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำตามก็แล้วกัน

สำหรับสถานีผีดุของเรา

อย่าลืมเรามีการล้อมวงฮะ
ในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแบบพรีเมียนะฮะ
ดูสดพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคน

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์

ครับ